คุณผู้ชมมาดูครอบครัวนี้ที่จังหวัดลำปางหน่อยค่ะ
ก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ

เพราะว่าสมาชิกครอบครัวสี่คนมีคนหาเงินเพียงคนเดียว
คือผู้หญิงอายุสี่สิบห้าปีต้องเลี้ยงดูนะคะ
ตายายอายุหกสิบเก้าแล้วก็หลานอายุ๑๔
ซึ่งบางวันไม่มีข้าวกิน
พอไม่มีข้าวกินหลานก็อารวาสทำร้ายร่างกายตัวเอง
แล้วก็เคยทำร้ายยายจนฟันหักมาแล้วอะค่ะ
อันนี้คือความเหนื่อยยากของครอบครัวนี้
ที่มีคนหาเงินเพียงคนเดียวแล้วก็อัตภัทขัดสนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลำปางคุณยายอายุ หกสิบเก้า ปี
เขาบอกอยู่บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสี่คนนะคะ
ก็มีคุณตาคุณยายอายุหกสิบเก้ามีผู้หญิงอายุสี่สิบห้า
แล้วก็มีหลานสาวอายุสิบสี่ซึ่งเป็นออทิสติก

ครอบครัวค่อนข้างลำบากเพราะว่าลูกสาวทำงานคนเดียว
คุณตารับจ้างซ่อมรองเท้าริมถนนรายได้ไม่แน่นอน
ส่วนคุณยายเนี่ยเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน
บางวันเนี่ยครอบครัวนี้ไม่มีข้าวกินนะคะ
มื้อที่ไม่มีกินเนี่ยหลานสาวก็อาการกำเริบ

แล้วพอยายเข้าไปห้ามก็ถูกขวนบ้างดึงผมบ้าง
เขาบอกบางทีเอามือฟาดไปโดนปากคุณยาย
ฟันหักสามซี่ก็ยังมีมาแล้วค่ะ
แล้วคนมันไม่มีวันหยุดเนาะพี่คนมันกินอะ
พี่คิดดูสิมันไม่ใช่วันหยุดราชการนะ
มันก็กินมันไม่ใช่ว่ากินสามมือนะพี่
มันกินทุกเวลาที่มันจะหิวนั่นน่ะ
บางทีกินแหละแล้วเราไม่ให้กินมันก็ทำร้ายเนี่ย
ตบตีหัวอะไรมันทำได้ทุกอย่าง
คุณยายท่านนี้นะคะก็จริงไม่ได้ร้องขออะไรเลยนะ
แค่แบบว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกั้นห้องให้หน่อย
กั้นห้องเพื่อจะได้เป็นห้องที่ให้เด็กมีพื้นที่

หลานจะได้ไม่ทำร้ายร่างกายนะคะเนี่ยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำปาง
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยดูหน่อยค่ะ